ที่ชนบุรีโดยเฉพาะพัทยาเนี่ยระทึกเลยคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามีคนแจ้งตำรวจว่ารถโดนขโมยไป
แล้วเป็นรถของบริษัทขนส่งพัสดุพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งฮะ
ตำรวจก็ต้องสกัดจับกันดูวินาทีนั้นครับค่ะครับ
ตัวไว้ได้คุณผู้ชมฮะแม่ตอนแรกลุ้นอยู่จะมีการชักอาวุธ
ปืนสู้ตอบโต้ยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าไม่มี
ยากรรมอะไรต่างนะ เออหนีมาได้หกกิโลเมตรครับ

ขึ้นไปเลยขึ้นไปบนที่นั่งคนขับครับแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ย
พนักงานขนส่งเห็นพอดีนะ วิ่งมากระโดดขึ้นกระบะหลังอะ อืม
ตะโกนร้องให้คนช่วยครับ รถโดนขโมยรถโดนขโมยเนี่ย
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจด้วยระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุก็ขับบึงไปเลย
ไปตามเส้นทางถนนพัทยาสายสองพัทยาใต้แล้วก็มุ่งหน้าพัทยานาเกลือครับ
ไปจนถึงโค้งไอ้วงเวียนปาโลมาคุณผู้ชมตรงพัทยาเหนือ

แล้วเขาบอกว่าเกือบจะชนตำรวจด้วย

วิ่งมุ่งหน้าไปนาเกลือสุดท้ายไป

ผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายเสาส่องแสงนามสกุลนะ

อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวเชียงรายครับ

เขาอ้างว่าฉกรถคันนี้เพื่อจะทำอะไร

จะขับจากเนี่ยพัทยากลับไปเชียงรายนะ

เรื่องนี้ตำรวจเมืองพัทยาเขาก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ครับ
ว่าคุณจะไปจอดทำธุระปะปังอะไร
ต่อให้จอดแป๊บเดียวไม่ควรจะติดเครื่องทิ้งไว้

หรือว่าเสียบกุญแจทิ้งไว้แล้วคุณลงจากรถแบบนี้
อาจจะเป็นโอกาสให้กับผู้ไม่หวังดี
ขึ้นมาฉกรถไปได้ครับ เออนะครับคนที่ขับรถส่งของแล้วเขาบอกผมลงไปแป๊บเดียวเองพี่แป๊บเดียวเขา อ๋อ